ยังตามความคืบหน้าให้ต่อค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นยี่สิบแปดพฤษภาคมนะคะ
ที่ถนนงามวงวานนทบุรีที่มีรถเบนท์คันหนึ่งขับมาเลนขวา
แล้วก็พุ่งไปชนรถกระบะชนรถโตโยต้าชนรถจักรยานยนต์
จนทำให้มีคนบาดเจ็บเจ็ดคนเสียชีวิตหนึ่งศพนะคะ
คนขับรถกระบะสีดำเขาอ้างว่าแก้วน้ำตกลงไปแล้วก็ไปอยู่หลังเบรกอะ
เหยียบเบรกไม่ได้ อ่าก็เลยพุ่งชนแบบนี้ อยู่ใต้แป้นเบรก
แล้วรถกระบะเนี่ยเด็กเจ็ดเดือนค่ะกระเด็นออกมานอกรถ
เหตุการณ์นี้นะคะก็ยังไม่ได้เจอคนขับรถเบนท
ส่วนใหญ่ก็จะให้คนในครอบครัวมาเจรจากับผู้บาดเจ็บ
แล้วก็บอกว่าให้ไปติดต่อประกันเดี๋ยวประกันจัดการให้
แต่ว่าล่าสุดคนขับรถเบนท์ไปขอโทษครอบครัวที่นั่งมาในรถกระบะค่ะ
นี่ค่ะนายนิรัฐภูมิล่าผลเหมอายุสามสิบสองนะคะ
ขับรถเบ้นสีดำยอหญิงทอพุเท่าห้าหนึ่งสามกรุงเทพ
ที่ไปชนรถกระบะรถเก๋งรถจักรยานยนต์จนเขาเจ็บเนี่ยค่ะ
เขาก็ไปขอขมานะคะคือทางครอบครัวนี้
นางสาวจริยาธีระสุปานีอายุสามสิบปี
เป็นแม่ของน้องผู้หญิงวัยเจ็ดเดือนที่กระเด็นออกมาค่ะ
ก็เป็นคนคุยด้วยบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเจอ
เจอแต่ญาติที่มาคุยเจรจาแทนแทนนายนิรัฐภูมิอะนะ
สุดท้ายแล้วนางสาวจริยาบอกว่าพอนายนิรัฐภูมิมาขอโทษนะคะ
ได้คุยกันเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาแล้ว
เขาขอโทษเขาบอกว่าที่เขาหายไปไม่ได้มาเจอเนี่ย
เขายุ่งเรื่องงานศพของคนที่เสียชีวิต
รถเบนท์เขายืนยันว่าไม่ใช่ของเขาเป็นของเจ้านายเขา
ตัวเขาเองเป็นคนทำงานบ้านเลี้ยงสุนัขให้เจ้านาย
วันเกิดเหตุขับรถเบนท์ไปเยี่ยมแม่ที่หลักสี่
เจ้านายรับทราบเจ้านายให้ใช้รถคันนี้เป็นประจำ
แล้วเขากำลังจะกลับบ้านเจ้านาย
เขาบอกแบบนี้นะคะยังคงยืนยันแบบนี้
ส่วนการช่วยเหลือเขาเสนอเงินชดใช้ค่าเสียหายนอกจากที่ประกันต้องจ่ายนะคะ
เป็นค่าสินใหม่ทดแทนให้กับทั้งสามคนที่บาดเจ็บเป็นเงินหนึ่งล้านบาท
ตัวนางสาวจริยาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเหมาะสมไหม
ยืนยันว่าทางครอบครัวของเธอไม่ได้ไปเรียกเงินอะไร
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้คุยกับคนขับเบนท์
ก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาพิจารณาก่อนว่าเงินหนึ่งล้านมันเหมาะสมเพียงพอหรือเปล่า
ตอนนี้นะคะอาการของพ่อเธอเนี่ยแขนทั้งสองข้างยังใช้การไม่ได้
ตอนแรกคุณหมอบอกว่ากระดูกซี่โครงร้าวแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่ร้าวมันหักสามซี่นะคะ
แล้วก็ตอนนี้ทั้งสองคนที่บาดเจ็บเนี่ยก็ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่
แล้วก็เธอเองก็ต้องลางานมาดูแลคนในครอบครัวที่ได้รับบาดเจ็บด้วย

ล้านตรงนี้เฉพาะครอบครัวของกระบะนะ

แล้วก็หนูน้อยวัยเจ็ดเดือน
ยังมีโซลูน่าอีกคันหนึ่งอันนี้ที่เขาเสียชีวิตหนึ่งศพ
ค่ะแล้วก็จักรยานยนต์ด้วย

ซึ่งนายคนนี้นายนิรัติภูมิเนี่ยบอกว่าที่มาช้าก็เพราะว่า
งานศพของผู้เสียชีวิตที่จังหวัดลำปาง
เขาก็บอกมาแบบนี้มาโดยตลอดที่ยังไม่ไปพบใคร
เพราะว่าเขาไปร่วมงานศพเขาก็ยืนยันแบบนี้นะคะ
ซึ่งนายนิรัฐภูมิก็ไปพบพนักงานสอบสวน
แต่ไปสะดึกเชียวห้าทุ่มเมื่อวานนะคะ
ก็ไปให้ปากคำรับทราบข้อกล่าวหา
แล้วเขาก็เอาแก้วน้ำ
ที่เขาอ้างว่าตกอยู่ในรถ

คือตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบรถเนี่ย
มีร่องรอยของน้ำหกแต่ไม่เจอแก้ว
พอไปพบตำรวจเอาแก้วไปให้เลยทีเนี้ย
เหตุการณ์เกิด ยี่สิบแปด พฤษภาคม

เมื่อคืน สามมิถุนาค่ะ
แล้วพอเกิดเหตุก็เลยถือแก้วกลับบ้านด้วยอย่างนี้หรอ?

อ๋อเหรอฮะ
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นก็แจ้งข้อหาแบบนี้นะคะว่า
ขับรถโดยประมาทหวาดเสียวเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ขับรถโดยประมาททำให้เสียทรัพย์
เบื้องต้นนายนิรัฐภูมิสารภาพทุกข้อกล่าวหา
พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีนะคะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ก็สอบปากคำคนเจ็บ
พยานเห็นเหตุการณ์ไปแล้วบางส่วนนะคะ
แต่ว่าคนเจ็บบางคนยังอยู่โรงพยาบาลนะคะ

เดี๋ยวก็ต้องดูว่าคนเจ็บเนี่ยเจ็บสาหัสขนาดไหน

ก็ยืนยันว่าเนี่ยแอลกอฮอลเป็นศูนย์นี่ไง
เป่าให้ดูตอนจังหวะที่ถูกควบคุมตัว

ว่ามันมันใช่หรือเปล่าไง

แก้วมันอยู่ใต้แป้นเบรกแล้วคุณเหยียบเบรกไม่ได้
มันขัดมันมีปัญหาแก้วมันก็ต้องมีรอยบุบรอยบี้บ้าง
เพราะว่าก็มีการตั้งข้อสังเกตจากภาพในกล้องวงจรปิดว่าไฟเบรกมันติดไง
ถ้าเกิดแก้วไปอยู่ที่เบรกแล้วคุณเหยียบเบรกไม่ได้จริงทำไมไฟเบรกถึงติด

นั่นน่ะน่าสงสัย มากไง ทำไม พอตำรวจบอกว่าตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ยตำรวจบอกหาแก้วไม่เจอ ถ้าเป็นผมนะผมจะต้องรีบมาเลย นี่ครับคุณตำรวจผมเผลอผมหยิบแก้วกลับบ้านไปด้วย แต่นี่เอาแก้วกลับบ้านไปทำไมแล้วก็ รีบเอา ไปให้ไงใช่ แต่ จังหวะชุลมุน ถึงขั้นแบบเออหยิบแก้วกลับบ้านเนาะ อะไม่เป็นไรฮะก็ว่าไปเรื่องคดีความนะครับความรับผิดชอบ